นับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit

คารกรุงเทพ สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด

ไม่ใช่เขาไม่ได้ไปแชร์ว่าเด็กเห็นผี

เอางี้พี่พาลูกไปทำอะไรมาพี่เล่าสิ

ก็คือเราไปทำมูไนท์พิเศษพาคนดูเนี่ยไปไหว้พระ

ไม่รู้ว่าใครเหตุอีกวันหนึ่งเขาก็พาลูกเขา

อยากให้พามายูเนี่ยไปฝากเป็นลูกพระนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
แล้วก็เราก็เลยพาไปเท่านั้นเองแล้วก็ไปฝากพระ
ตอนแรกจะไปฝากทางท่านเจ้าอาวาสที่วัดสุทัศน์

พออีกวันหนึ่งก็พามายูไป

ว่าเกิดวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงพอเราบอกไปปุ๊บท่านก็บอกเออเรารับไม่ได้แล้ว

ท่านบอกว่ายังไงเนี่ยถ้าเป็นเด็กที่เกิดสิบห้าค่ำเดือนสิบสองแบบนี้

ไปฝากกับทางสมเด็จพระสังฆราชแพรดีกว่า

เพราะท่านเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยเกิดสิบห้าค่ำเดือนสองเหมือนกัน
แล้วสุดท้ายพี่ได้พาไปหรือยัง ก็เลยก็เลยพาไป
ก็พาไปเพราะอยู่ที่วัดสุทัศน์นี่แหละครับก็เลยพา

ก็ว่าไปก็คือเอาไปฝากไว้

เอาเรื่องนี้ดีกว่านะฮะเรื่องของสองพี่น้องชาวลาวนะฮะ
ไม่สู้คดีนะครับในเรื่องของคดีขนเงิน เก้าสิบแปด ล้านบาทข้ามน้ำโขงนะครับ
ให้ทนายเนี่ยยื่นขอประกันตัวนะครับ
ศุลกากรหนองคายเร่งตรวจสอบที่มาของเงิน เก้าสิบแปด ล้านนะครับ
หลังจากยึดจากสองพี่น้องชาวลาวนะครับ
ขณะที่ทางผู้ต้องหาเองเนี่ย

ให้กับทางการแลกกับสิทธิ์ในการประกันตัวนะครับ
ที่อำเภอหนองคายนะฮะเจ้าหน้าที่ศุลกากรนะครับได้มีการตรวจยึดเงิน เก้าสิบแปด ล้านบาท จากนายสุบันเตยสิริอายุ สามสิบ ปีนะครับ
แล้วก็นายคำบอลเตยซีรีอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับทั้งสองคนเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะฮะเป็นชาวสปปลาวนะครับโดยเบื้องต้นนะฮะทั้งสองคนเนี่ยให้การอ้างว่า
ทำธุรกิจแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ

แสนเหรียญดอลลาร์สหรัฐมาแลกเงินบาท

โดยทั้งสองคนมีทนายความมายื่นขอประกันตัว

และยินดียกเงินทั้งหมด เก้าสิบแปด ล้านบาทนั้น
ให้ตกเป็นทรัพย์ของแผ่นดินไทยไป

ความคืบหน้านะฮะล่าสุดนะครับของวันที่สิบสาม
ก็ในนิมิตแสงอำภัย

คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด

เพื่อตรวจสอบที่มาของเงินนั้น
เบื้องต้นนะครับไม่พบความเชื่อมโยง

แต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
เชิงลึกนะครับก่อนว่าที่มาของเงินนั้น
ผัวพันกับธุรกิจผิดกฎหมาย

หรือมีใครเป็นเจ้าของเงินที่แท้จริงไหม
ทั้งนี้นะครับได้มีการประสานทางการลาวแล้วนะครับช่วยตรวจ
ของผู้ต้องสงสัยนะครับสัญชาติลาวทั้งสองคนนั้น สันนิษฐานว่าอาจเป็นผู้รับจ้างขนเงิน ไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจรับแลกเงินเปลี่ยนตามเปลี่ยนเงินตามที่ตัวเองอืมอื ม

ส่วนนายนิมิตรก็ได้มีการกล่าวต่อไป
บอกว่าตามประกาศของกระทรวงการคลังนั้น
ระบุเอาไว้ว่ากรณีที่บุคคลใดก็ตามแต่นะฮะ
ได้มีการส่งหรือนำเงินตราต่างประเทศ

เมื่อรวมกันแล้วนะฮะมีมูลค่าเกินกว่า
หรือว่าเทียบเท่าออกไปนอกหรือเข้ามาในประเทศ
ต้องแจ้งรายการเกี่ยวกับเงินตรากับเจ้าพนักงาน

ในขณะที่ผ่านด่านสุกากรทุกแห่ง
ดังนั้นนะครับกรณีดังกล่าวนะฮะเจ้าหน้าที่
จะส่งดำเนินคดีตามระเบียบของสุรกากร

ระงับคดีในชั้นสุรกากรได้เหมือนกัน

เก้าสิบหกล้านคือเขายอมยกให้ประเทศไทยเลย
เขาขอบอกว่าเขาขอเอาตัวเขาประกันออกไปดีกว่า

ไม่รู้เลยเดี๋ยวได้ไปหรือยัง

เขาก็ยกให้แล้วก็คอชชั่นขอไปดีกว่าอย่างนี้เนาะ

ประมาณสักแล้วก็ตอนประมาณสักสองทุ่มอะ
เชลฟ์ทุกเชลฟ์จะไม่เหลือของเลย
เขาซื้อข้ามไปฝั่งลาว

ตีห้ามีคนมารอหน้าซุปเปอร์แล้วอะ
ก็เอาของไปซื้อแล้วก็ไปขายต่ออีกทีหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหม
ทั่งห้างสรรพสินค้าที่เลยมาทางอุดรอย่างนี้
ใช่ไหมก็ต้องมีสำหรับรถลาวเลยนะ
เพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยของสะพานข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวตรงนั้นน่ะ

เวียงจันทร์ก็คือเมืองหลวงของ มาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วจากเวียงจันทร์
วันนั้นฉันพากัญชัยข้ามสะพานสะพาน

เก้าหกแปดอะ เก้าหกแปด เก้าสิบหก ล้าน เขายอมทิ้ง

ได้ยินมาแววไม่รู้จริงหรือเปล่านะเขาบอกว่า
น้ำตรงนั้นน้ำดื่มไม่เหลือเลย

อาจจะเป็นน้ำเพอร่าก็ได้นะคะที่หมอ

ไอ้พวกแบรนด์ใหญ่จะต้องไปต้อนรับเขาเลย

โซพม่าไฮโซลาวเวลามาทีไง
ก็มาหาหมอ ซื้อของด้วยแล้วก็มาหาหมอเนี่ยมาหาหมอในกรุงเทพเลย
ผิวพันธุ์นี้เมืองไทยนี่เขาชอบ แต่ปัญหาคือคนคนไทย
เนี่ยไปลงทุนที่ลาวเนี่ยเยอะเยอะไหมเยอะแต่เวลาที่เราได้มาเป็นเนี่ยมันจะเป็นเงินลาวก็
ต้องหาวิธีเนี่ยจะแลกเงินไทยกลับมายังไงไงอันนั้นแหละคือปัญหา นะครับ ในวันนี้ค่ะก็สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น
ก็แจ้งข่าวถึงชาวโลกเขาใช้คำนี้เลยนะ

เขาบอกว่าอย่าพลาดชมปรากฏการณ์ฝนดาวตกค่ะ
ฝนดาวตกชื่อเจมินิสนะคะในค่ำคืนวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ธันวา
ตามเวลาในสหรัฐหรือว่าวันที่ สิบสี่ กับ สิบห้า ธันวาในเมืองไทยนั่นเอง
ถึงแม้ว่าปรากฏการณ์ฝนดาวตกเจมินิจะได้เกิดขึ้นทุกปีนั่นแหละในช่วงเวลานี้
อย่างส่วนใหญ่ก็จะเกิดในช่วงวันที่สี่ถึงวันที่สิบเจ็ดธันวาในช่วงเวลานั้น
แต่ว่าปีนี้เขาคาดการณ์ว่าจะทำให้เห็นฝนดาวตกเจมินิสจำนวนมากที่สุดครั้งหนึ่ง
เท่าที่เคยเห็นมากันเลยทีเดียวก็เลยบอกว่าอย่าพลาดที่จะชมกันนะคะ
สามารถมองเห็นดาวตกระหว่างเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันพุธที่ สิบสาม ธันวา
แล้วก็ช่วงรุ่งเช้าของวันที่ สิบสี่ ธันวา
แต่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการดูฝนดาวตกเจมินิสนี่ก็คือตั้งแต่เที่ยงคืน
จนถึงเวลาสี่นาฬิกาของเช้าวันที่สิบสี่อันนี้น่าจะเป็นเวลาตามสหรัฐอเมริกานะคะ

เมืองไทยมีโอกาสเห็นแต่ของเมืองไทยก็จะอยู่ในวันที่สิบสี่กับวันที่สิบห้า

ตีสี่ตีห้าของที่นู่นเมืองไทยก็ต้องเป็นอีกเวลาหนึ่งแล้วนะคนละเวลาแล้วกลับเวลากันเลยอะ

ใช่ถูกต้องก็ไปดูได้เลยนะคะเพราะบอกว่าปีนี้เห็นเยอะเลยเพราะเขาบอกว่าอัตราการตกประมาณหนึ่งร้อยดวงต่อชั่วโมง
โอ้โห นะก็ลองไปยืนดูซิว่าจะเห็นดาวตกไหมเขาบอกฝนดาวตกเป็นฝนดาวตกคู่ค่ะคนไทยเรียก

คนไทยเรียกต้องไปยืนดูเป็นคู่ไหมไปดูเป็นคู่ไหมอะไร
ฉันไม่ดูเธอ ทำไมอะมีความ
ไม่รู้ฉันถือจะไปนั่งดูอะไรตก
ทำไมอะฝนดาวตกเขาบอกว่าเวลาตกแล้วห้ามชี้จริงไหมอะก็ไม่รู้ฉัน
ดูเลยอะอย่าไปอย่าไปตื่นเต้น มีอะไรมาเกิดเราห้ามไป
ทักไม่งั้นเขาจะเกิดไปใน แต่นี่มาเยอะมากเลย
ไกลเกินหรือเปล่ามีอะไรมาเกิด ไม่ไม่เขาเป็น

แต่เราตกกี่ร้อยดวงต่อชั่วโมงนี้
กลัวจะไม่ได้ดูดิกลัวจะก้มหน้าสู้ดินอยู่อย่างเดียวอย่างนี้

อีโรคจิต จิตใจของเธอนี่มันหยาบช้า

คุณจิตใจเธอมันอมหิตหยาบช้า

เอ้ากลับมากัน
ปีนี้ไปงานแต่งงานกี่งาน

ปีนี้ก็ไม่เยอะมากนะเรารู้สึกอะ

รู้สึกว่าปีนี้เพื่อนเราเนี่ยแต่งงานกันเยอะ

นับคนในวงการบันเทิงแต่ก็ดูคนนอกวงการบันเทิงแต่งปุ๊บ
อยู่เต็มที่ปีนึงครึ่งปี
ก็จะหย่ากันแล้วหรือแยกกันอยู่แล้ว

วันนี้กำลังจะเข้าเรื่องใช่ไหมอ๋อโอเค
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย
รู้ไหมว่าสถาบันครอบครัวไทยเนี่ย
เขาหย่าร้างกันถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบเก้า คู่
อัตรานะเพิ่มขึ้น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบสิบ ปีนะฮะ อืม
แล้วก็เขาบอกเลยว่าทางด้านอธิบดีกรมสุขภาพจิต
บอกเลยสถิติของประชากรไทยเนี่ย
จากกระทรวงมหาดไทยเนี่ยปีห้าเก้ามีคนไทยจดทะเบียนกว่าสามแสนคู่
แล้วก็แต่งไปละสามแสนคู่ยาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบเก้าคู่

คือเขาบอกว่าอัตราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นสูงขึ้น

แล้วก็เพิ่มเป็นร้อยละสามสิบเก้าในปี สองพันห้า

ประการแรกคือความกดดันจากภายนอก
สังคมภายนอกความเครียดจากการทำงาน

ดิ้นลนปากท้องสภาวะเศรษฐกิจสังคมที่ตอนนี้

ทุกคนก็กดดันกันพอสมควรแหละ
มันก็จะส่งผลกระทบเนี่ยให้ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวเนี่ย
แล้วก็คู่สามีภรรยาที่สื่อสารกัน
ทุกวันนี้เราจะเห็นว่าการสื่อสารไม่ใช่มีการพูดคุยกันเยอะ

มันแปลกไหมล่ะว่าไอ้การสื่อสารเชิงบวกเนี่ย
ว่ากุญแจสำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างผัวเมียกันเลยนะ
เพราะว่าการใช้คำพูดบางทีเนี่ยบางทีก็พูดกันบางทีมันยังเคลียร์กันได้
แต่ไอ้พิมพ์ไลน์แล้วทะเลาะกันเนี่ยมันหลายอย่างเหลือเกิน
แล้วก็มันมีผลว่าไอ้สิ่งที่พูดจาสื่อสารเนี่ยมันบรรทอนจิตใจความรู้สึก
อาจจะทำให้เรื่องเล็กเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่
แล้วก็ทำความสัมพันธ์ในทุกวันนี้เมื่อโซเชียลมันเยอะขึ้น

มันมีโอกาสติดต่อคนอื่นง่ายขึ้นด้วยถูกไหม
เราเวลาไปเช็คโซเชียลไปเช็คเฟซบุ๊คแฟนอย่างนี้

ผู้ชายก็ไม่ชอบให้ผู้หญิง ก็ลองให้เมียเขาลองมาเช็คโซเชียลของกัญชัยสิฉันว่าตีเพราะเมียเฟื่องอารมณ์เป็นคนเลิศไงเธอ

ไม่หรอกแต่ผมว่าจริงแล้วด้วยมารยาทแล้วเนี่ย

บางคนเขาก็ถือว่าอยู่ในครอบครัวเดียวกันแล้ว

แฟนตัวเองหลับอยู่เป็น เก้งนะเธอแฟน เป็นเก้ง เออ เออ
เอาสแกนนิ้วแล้วก็ตั้งแบบว่า

แล้วคนที่เป็นผัวเมียกันมันจะต้อง มีอะไร ที่แบบว่า มันจะจับผิดเยอะ คุณนี่เราเล่าหน่อยมันเป็นจริงๆมันเป็นจริงๆ หลายคน เป็นมันผมว่ามันขนาดนั้นนะ จริงๆต้องแบบว่าเล่นเฟซบุ๊ก เนี่ยต้องแบบไอ้เขาฉันต้องเข้าของเธอได้แล้วก็ชอบทะเลาะกันเวลาเปิด แล้วแบบมีคนมาทักแต่เราไ ม่เป็นเพราะเราไม่ค่อย
แฟนเก่ามาทักหรืออะไรอย่างเงี้ยมาทักไม่ได้ มันนอยจริง ๆ มันนอย คือคำพูดเขา คนอื่นเป็น

ที่ที่ทำให้หย่าล้างกัน

ประชันเออฉันก็เป็นคำพูดท้าทายนะฮะถ้าแน่จริงเก็บของออกไปสิ
เออเลิกกันเลยไหมล่ะอย่างนี้ใช่ไหม เก็บของออกไปสิ
มันไปเลยเพราะมันอยากไปอยู่แล้วเขาก็มีเมียของเขาอยู่แล้วก็ไปอยู่กับเมียเขาเท่านั้นน่ะ
พูดไปเลย ขุดขุดอีอีพี่หนุ่มมึงอย่ามึงอย่าชั่วมาก
หาเรื่องทะเลาะเขาหาหาคำพูดเชิงกล่าวหามากล่าวโทษกัน
แล้วก็ที่เด็ดสุดซึ่งอันนี้ฮอตสุดติดประชุมติดงาน ไม่ว่างรับโทรศัพท์

รายการตัวเองไม่รู้เลยว่ะ เหรอ เอาตายเธอ รายการตัวเองมูไนท์ พี่หนุ่ม นี่เดี๋ยวเราไอ้เรื่องเนี้ยเราจะเล่า
พอดีเราไปเล่นละครให้ให้ของพี่อะค่ะ จี เอ็ม เอ็ม ทีนี้ละครที่เราเล่นมันมันพูด
ถึงเรื่องของปัญหาของคนที่แต่งงานแล้วหย่าร้างกัน ตามสถิติมีหลัก
วิทยาศาสตร์ที่ทำให้คนเลิกเลิกคุยกันด้วยเหตุผลแบบ จากแกนสมอง คือ
คือสมองคนเรามันจะสั่งการคนเราก็จะมีแบบช่วงประมาณสองถึงแปด
เดือนไม่เกินสองปีจะเป็นช่วงที่ทุกคนกระตือรือร้นมากไง
ความรักความรักจะแบบแฮปปี้มากฉันจะไม่หลับไม่นอนจะทำอะไรก็ได้
แปดถึงประมาณสองถึงแปดเดือนไม่เกินนี้แล้วก็ไม่เกินสองปีเนี่ย
เวลาช่วงประมาณเนี้ย มันก็จะทำให้สมองสั่งการว่าเออ
ฉันตื่นนอนได้ฉันนู่นฉันนี่ได้แต่พอหลังจากนั้นปุ๊บอีสมองเริ่ม
ความคิดจะเริ่มมา เออมันมันจะเริ่มมีแบบว่า เอ๊ะ เริ่มหน่อย
มันจะต้องเป็นอย่างนั้นสิมันควรจะต้องเป็นอย่างนี้เริ่มมีเหตุผล
ขึ้นพอมันมีเหตุผลปุ๊บกลายเป็นปัญหาต่างมันจะตามมา
คนมันก็เลยมีโอกาสเลิกกัน ก็คือจริงๆมันต้องเข้าใจไงคะ ทำยังไง
เข้าใจว่าโดยปกติคนเราเนี่ยอยู่ด้วยกันสักประมาณแบบปีสองปี
ในการแบบคบกันใหม่ทุกคนมันก็จะแบบแฮปปี้ไงรัก
มันจบ มันมันจะน้อยลงมันอยู่กันเหมือนเป็นเพื่อนแล้ว
อางสไตล์บุฟเฟ่สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยห้าสิบ สาขา ขอเชิญจอมปลวกครับ ฮะ ใช่ฮะเขาจะเล่าจอมปลวกพญานาคเดี๋ยวพี่ มดดำเป็นจอมปลวกเหรอ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยชาวบ้านชาวขอนแก่นเนี่ยนะฮะนำดอกไม้ธูปเทียนแห่ขอโชคขอลาภกัน กับภรรยาปลวก พญาปลวก พญาปลวกรูปทรงเนี่ยเขาบอกว่าคล้ายกับพญานาค นะฮะ อืม เดี๋ยวกันนะ ได้ยินว่าภรรยาทีแรก ตกใจหมดเลย ไหนอะ
ภายหลังเนี่ยเคยให้โชคติดต่อกันมาแล้วสองงวดน้อง รอบนี้ นั่นไง รอบนี้ มาอีกสองตัวตรง ไหนพญานาค ไหนอะ เนี่ยเหรอไอ้ที่จะงอยขึ้นมาเนี่ยนะ
ประชาชนเห็นแล้วสองตัวตรงนะที่ตำบลบึง

เทียนดูสิธูปควันธูปเยอะ ดูเลขสิอีบ้า เธอคิดว่าจะชะโงกดูผลไม้ไหม ขูดไม่ได้เดี๋ยว อันนี้ก็ทำอะไรเขาชะโงกดูอะไรกันอะ เหรอ เขาไม่ได้ขูดใช่ไหม แป้งใส่สักขาว เลยเนี่ย
ปลวกจะตายไหม นั่นดิ ลองแล้วเหรอ ตายตายไหม อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า นั่นไง ก็นั่นไง อันนั้นคือเลขอะไร ตั้งพิธีนะ คือที่ผ่านมาเนี่ยเขาเชื่อกันว่า พญานาคเนี่ยมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเพื่อประทาน พรให้ให้โชคให้ลาภกับคนในหมู่บ้านซึ่งมีลักษณะเนี่ย
จอมปลวกสูงประมาณหนึ่งเมตรฐานมีรัศมีประมาณหกสิบเซนติเมตร ไปตั้งอยู่บริเวณรั้วบ้านใกล้กับหนองน้ำสาธารณะชาวบ้านก็เลยคิดว่าอู้เนี่ยแหละคือพญานาคแน่นอน คือ
ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยตนเองเนี่ยก็เดินทางไปที่
อำเภอโกสุมพิสัยที่มหาสารคาม เพื่อที่จะไปทำบุญที่วัดบ้านวังยาว ก็มีพิธีบวงสรวงพญานาคขณะที่รอ
จะเดินทางกลับเห็นจอมปลวกลักษณะเหมือนพญานาค เป็นแบบขึ้นมาแล้วมีงอย นางอาจจะอินไงเพราะนางเพิ่งไปบวงสรวงมาจากมหาสารคาม
กลับมาปุ๊บก็เห็นว่าเฮ้ยทำไมจอมปลวกเนี่ยเหมือนพญานาคก็บอกให้คนในครอบครัว
ดูทุกคนก็เห็นเหมือนกันว่าเออลักษณะคล้ายกับพญานาคแล้วเมื่อเดินทางไปจังหวัดมหาสารคามก็ได้พบกับเด็กชายชื่อ
แชมป์อายุเก้าขวบเขาบอกเด็กชายชื่อแชมป์เนี่ยมีสัมผัสที่หก มี sixth sense ยังไง ทักว่าพญานาคเฝ้าสมบัติ
อยู่ที่ริมหนองน้ำ ไม่เคย รู้จัก กันมาก่อน เออตัวเอง เขาบอกว่ามี พญานาค อะ เออ เฝ้า เขาบอกว่าเฝ้าสมบัติ อยู่ตรงหนองน้ำ ปากทาง เข้าวัดถ้าไม่เชื่อให้กลับไปดู หลังจากที่ทำบุญ อุ้ย อ้าวพูด เหมือนกันกับ ที่ตัวเองเห็น ใครนั่งเห็นคนนั่งเฝ้าเหรอ นั่งเฝ้า พญานาค พญานาคนั่งนั่ง เหรอ เออ แชมป์บอ กว่ามี มีมีพญานาค มีพญานาค อ๋อ อุ้ย
ร็จก็กลับไปดู ว่าสรุปแล้วมีอย่างที่เด็กเขาพูดหรือเปล่าโดยบอกเจ้าของบ้านให้ทราบซึ่งทุกคนก็เชื่อสนิทว่าอ๋อจอมปลวกที่ต้องเป็นพญานาคเธอ ก็ได้ อืม
นำดอกไม้ถูกเทียนขันห้ามาสักการะบูชาปรากฏว่า ในระหว่างที่ทำ
การเอาแป้งมาโรย เก้าหนึ่งขึ้นไงเธอ เก้าหนึ่งเลขเก้าหนึ่งขึ้น ปราก เปียกขาวหมดเลย อุ้ย

บ้าน รอบนึงถูกไปแล้ว แล้วก็ อ้าวนั่นคือรอบนั้นเขาถูกกันหมด
ทำไมถึงถูกทั้งหมู่บ้านอะมีลอตเตอรี่เลขไม่กี่
ใบเองนะ เก้าหนึ่งอะ ไม่เก้าหนึ่งจะไปซื้อทั้งหมู่บ้านได้ยังไงล่ะ เขาซื้อ เขา เขาอาจจะกระจายไปซื้อคนละที่ อ๋อกระจ
ดีก็จอดหันท้ายมายังจอมปลวก เอ๊ะเหรอ เมื่อกี้สีเหลืองๆใช่ไหมนั่นน่ะ อยู่ดี
หันท้ายมาจอมปลวก ก็เขาบอกมันเหมือนคนก็อีบ้ามันจะหันเองรถรถมันจะ ผีเหรอผี มันหันไปเองเหรอ
ขับเหรอหันไปเองเหรอเธอถามอะไรประหลาด ก็พูดไปได้ยังไงอยู่ดีๆรถมันหันเอ้าหันยังไง เขาจอดรถเขาจอดรถ เขาจอดรถ แล้วทะเบียนรถเนี่ยมันไปตรงกับไอ้ตรงจอมปลวก ปรากฏ ปรากฏ เออก็เท่านั้น อยู่ดีๆรถมันหันไป

ชาวบ้านเรียกเห็นสามเลขห้าเอา

เอาคนมานั่งสมาธิตรงจอมปลวก เขาเรียกว่านั่งทางใน
เหรอปรากฏว่าเห็นเลขอีกเธอ

กว่าวันพระเพราะวันพระที่สิบเจ็ด สามสามออกก็อย่าไปเล่นตามสิก็สามห้า ผมไม่ซื้อผมไม่ซื้อผมไม่เคยเล่นเล่นพวกนี้ อย่ามากล่าวหาผม บางที
ตามตัวรักษาปวดเมื่อย ทำให้ เหยียบ ไปที่หน้าคุณด้วย รถเมย์ทำมาแล้ว ใช่ ทำมาแล้วฉันเคยทำมาแล้ว ก็เหยียบหน้าเธอก่อนสิเผื่อมันจะดีขึ้นหรือเหยียบสัญญาณจัดดับสัญญาณเธอก่อนเหยียบไปจัด อุ้ยโกรธโกรธโกรธเออเพราะเพราะอุ้ยนะฮะวัยเจ็ดสิบสามปีเป็นอดีตรั้วของชาตินะครับสืบทอดวิชารักษาการปวดเมื่อย ถูกด้วยการย่ำขางนะครับ ที่เชียงใหม่ใช่ไหม
ใช้เท้าชุบน้ำมันเนี่ยนะฮะย่ำลงบนขาเอ่อย่ำย่ำบนขางที่เผาไฟจนร้อนแดงนะครับก่อนย่ำไปบนตัวผู้ป่วยไม่คิดค่ารักษาด้วยนะฮะแล้วแต่ว่าจะให้เป็นสีน้ำใจ นะครับวันนี้นะฮะทางผู้สื่อข่าวได้มี ค่ะ
การเดินทางไปพบกับนายอินฟองขาวนะครับซึ่งเป็นพ่อเฒ่าวัยเจ็ดสิบสามปีนะฮะที่ บ้านกาดถีใต้นะครับอยู่ที่อำเภอภูกามยาวนะฮะอยู่ที่พะเยาเนี่ยนะครับ
หลังจากพบว่าใช้วิธีย่ำขางนะครับย่ำแผ่นเหล็กที่เผาจนร้อนนะฮะที่ได้ร่ำเรียนมาเพื่อรักษาอาการปวดเมื่อยมานานหลายสิบปีนะครับซึ่งชาวบ้านเนี่ยหลายคนก็ระบุนะครับบอกว่า สามารถ ที่จะทำให้กล้ามเนื้อที่มีอาการ เออมันช่วยได้ใช่ไหม
ปวดเมื่อยนั้นผ่อนคลายได้จริง ๆอ่านะครับเมื่อไปถึงนะก็พบว่านายอินเนี่ยเหยียบเท้าลงไปในน้ำมันงามันเป็นภูมิปัญญา ชาวบ้านที่ สืบทอดกันมาไงมัน ร้อนๆใช่
นะครับน้ำจากปู ปูเลยคืออะไรน้ำจากปูเลย ปูเลย ปูเลยมันคล้ายขาวจะเป็นแบบปูเลย เขาชื่อปูเลย มันเป็นหัวใช่ปูเลยแล้ว ค่ะ น้ำจาก ปูเลย ปูเลยใช่ไหมปูเลย เขาบอกเป็นน้ำจากปูเลยผมก็ไม่ทราบ จะอธิบายให้ ฟังยังไงนะ หรือว่าไพลนะฮะแล้วก็ ย่ำลงไปที่ขางนะครับหรือว่าเหล็กที่เผาไฟจนร้อนจนไฟลุกโชนนะก่อนที่จะถอนเท้ามาแล้วก็เหยียบรักษานะผู้ที่มีอาการปวดเมื่อยนะครับ ปู่เลย เป็นน้ำมันนะคะมันคงสกัดออกมาเนาะ เออ
ธีนี้ชาวล้านนาเขาเรียกว่าย่ำขางรักษาโรคนะครับโดยมีคนทั้งในพื้น
เอ่ยนะครับรวมถึงนอกพื้นที่เนี่ยนะฮะเดินทางรักษาอาการปวดเมื่อยแทบทุกวันนะครับนายอินก็ได้มีการ
บอกเมื่อห้าสิบปีก่อนเนี่ยตนได้เป็นทหารอยู่ที่อำเภอเชียงคำตอนนั้นเนี่ยนะครับได้พบกับพ่อครูคนหนึ่งมีความชำนาญ
มากในการย่ำขางเนี่ยนะฮะแล้วก็มีคาถาอาคมอีกเยอะแยะมากมายแต่แกไม่มีใครสืบทอดตนเองก็เลย

แต่คนที่จะให้ อืม เขาเป็น ตู้เลยตัวเองไปที่ สาขาไหนอืม ใช่ ของรถเมย์ไม่ได้ไปหูจำไม่ได้อันนั้นอยู่นอกเมืองเลยอะ ใน หมู่บ้าน ไม่ของของรถเมย์ที่ไหนก็ไม่รู้ จำไม่ได้ ไป หางดง อยู่ ที่หางดงอะจะเป็น original อยู่ที่ ออกจากเชียงใหม่ปั๊บที่ที่ที่เขาแบบคนพูดถึงเยอะที่สุดอยู่ที่หางดงใช่ไหม น่าจะ หางดงกันแหละท่านนะ ของรถเมย์ ไปตรงนั้นเป็นวัดอะค่ะ เข้าไปในวัดเหมือน กัน แล้ว เขาก็จะสอนให้น้องๆที่ อืม
แบบยังเด็กๆอยู่หัดเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยไอตัววิธีการทำแบบนี้มันจะหายไปคนไม่มีใครสืบทอดมันไม่ร้อนเหรอคะ อ่ามันเป็นไม่มันไม่ร้อนมันจะเป็นการคลายเส้นเลยเออแล้วปุ๊บมันจะคลาย เส้น มันจะ อุ่นๆมันเรารู้สึก ว่าร้อนตอนเหยียบไปทีแรก นิดนึงแล้วหลังจากนั้นมันก็จะโอเค แล้วเขาก็จะเหยียบปุ๊บแล้วเขาจะลูดไปตามเส้นที่ ที่ขา แต่เขา ต้องแบบรักษาคนที่คนที่เป็นคนนวดเขา ต้อง ไอ้นี่ด้วย นะคนที่จะเป็นหมอนี่ได้อะ ไม่ไม่ อืม อืม อืมเอามาพลึกเอา มาพาดก็ได้นะ เหยียบหน้าหน่อยไหม เออเหยียบเหยียบอวัยวะเธอให้มันหลุดไปไหม

พูดความหลังเนาะ จำอะไรไม่ค่อยได้ไงเพราะสมองคุณมันฝ่อ จ้าอีสมองดีระวังเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำ

ชีวิตรับมือกับโรคภัยไข้เจ็บเอาไว้ล่วงหน้าอันนี้ต้องบอกเลยเพราะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล โรคร้ายแรง แพงขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะ มาก แพงมาก
มขึ้นอีก ช่วงนี้ก็น่าจะเป็น เรียกว่าข่าวนี้น่าจะช่วยให้คนไทยเนี่ยมีชีวิตที่ชิลขึ้นได้ ดีมากนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับต้องติดต่อไปเลยนะที่กรุงไทยแอคซ่านะครับประกันชีวิตขอแนะนำนะครับแบบประกันคุ้มครองชีวิตแล้วก็โรคร้ายแรงตลอดชีพนะครับ iShield นะฮะทางเลือกใหม่ช่วยปกป้องความ
สุขของคุณนะครับรวมถึงครอบครัวจากภัยร้ายแรงได้นี่นะ ฮะ คือ เขาให้วางแผนรับมือกันตั้งแต่วันนี้อย่า ปล่อยให้โรคร้ายแรงเนี่ยมาทำลายชีวิตคุณก่อน ระยะเวลาชำระเบี้ยนะฮะ ค่ะ อืม
ที่สำคัญเนี่ยคือมันสั้น เบี้ยประกันเนี่ยคงที่ตลอดสัญญาเลยนะฮะอา ดีงามมากจริงๆ คุ้มครอง เจ็ดสิบ โรคร้ายแรง ทั้งระยะเริ่มต้นและระยะรุนแรงด้วยนะคะ เคลมได้หลายครั้งสำหรับโรคร้ายแรงระยะ
หักลดหย่อนภาษีได้อีกด้วย ถูกต้องนะครับ ใครที่อยากวางแผนรับมือโรคร้ายเข้าไปดูรายละ
เอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่กรุงไทย แอคซ่า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับโทรได้เลยนะฮะหนึ่งหนึ่งห้าเก้านี่นะครับ ถูกต้องนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย
หรือติดต่อไปได้นะครับที่ตัวแทนของกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต แล้วก็ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ อันนี้ ดีนะ อันนี้ กรุงไทยแอคซ่า เนี่ยดีเย่ตามนั้นเลยค่ะ อ้าว ดีดีสิบางคนเขาบอกว่าไงรู้ไหมค่ารักษาพยาบาลอะ ถ้าจะ
หมื่นบาท ปีหนึ่งสามแสนหก สิบปีเท่ากับสามล้านหก อืม ไม่ผมอยากรู้มันเพราะอะไรทำไมถึงแพงขนาดนั้นนะในการรักษา อุปกรณ์เครื่องมือมันก็น้อย ด้วย แล้วโรงพยาบาล โรงพยาบาลรัฐบาลมันไม่เพียงพอต่อประชากรอยู่แล้ว ใช่ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องไปเอก
เอกชนซึ่งเอกชนอย่างที่เราพูดว่าแค่เป็นไข้วันนี้ก็มีเงินหมื่นแล้วล่ะ ทำฟันทีทุกวันนี้อุดฟันก็เป็นหลักพันแล้ว ใช่ หลายพันแล้วอืมถูกต้อง ไปอัลตราซาวด์มาโดนไป ห้าพัน ก็อย่าแต่อย่างเธอ
มันเป็นโรคจิตชนิดนึงไงโรคที่แบบคิดว่าตัวเองป่วยคิดว่าตัวเอง คิดว่าตัวเอง ใกล้ ตาย เออพี่น้อยอะ ไม่ ไม่ไม่ ต้องไปดูก่อนว่าเราเป็นหรือไม่เป็น เช็คก่อนสบายใจกว่า เช็คก่อนล่วงหน้า ก็ทีเดียวแล้วก็ไปเลยสิจะไปยากอะไรล่ะ ทำไมนะ ตบปาก หมายถึงทีเดียวแล้วไปเลย โอ้ยมายู happy เลยเธอได้ประกัน

กรานต์แล้วที่พาน้องปีใหม่ไปดูชกมวยเนี่ยคุณแอฟเขาก็ทราบไหมอะไรแบบนี้ถามถึงคอมเมนต์ในอินสตาแกรมที่คุณพ่ออนุสรณ์ไปคอมเมนต์คุณสงกรานต์
คล้ายว่าคุณพ่อตำหนิสงกรานต์ คุณแอฟก็บอกว่าถ้าจะให้ตอบให้พูดกันตรงๆเนี่ยก็ตำหนิก็คือตำหนินั่นแหละค่ะสิ่งที่คุณทาทำไปไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นเลยมีแต่ความรักและที่อืม
ตือนคุณสงกรานต์เนี่ยก็ด้วยความเป็นห่วง ถ้าเกิดคนที่สนิทจะรู้ว่าคุณตาทั้งรัก และให้ความไว้วางใจในตัวคุณสงกรานต์มาตลอด เพราะฉะนั้น
เรื่องของการตักเตือนแอฟเลยมั่นใจว่าคุณสงกรานต์เนี่ยเข้าใจถามต่อไปอีกค่ะนักข่าวมีคนจับจ้องสรรพนามที่สงกรานต์เนี่ยเรียกคุณพ่อของแอฟว่าคุณอาหรือว่าเรียกกันแบบนี้อยู่แล้ว คุณแอฟบอกว่าปกติเรียกคุณพ่อค่ะคือแอฟก็อยากจะตอบแทนนะคะ
แต่ไม่รู้จะตอบแทนเขายังไงอืม ถามต่อไปคนมองว่าโอกาสจะกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมเนี่ยคงยากคุณแอฟก็บอกว่าแอฟไม่ทราบนะคะในมุมของใครแต่สำหรับแอฟก็เหมือนอย่างที่เคยบอกไปว่าไม่ได้กลับไปเป็นเหมือนเดิม อืม
ม ถามว่ามีกำหนดวันหย่ากันไหมก็ยังไม่มีค่ะ และยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกัน เหมือนเขากำลัง
เดินหน้าง้อเราอยู่ ในนี้เขียนวงเล็บเงียบ ไม่ นะคะ ตอนนี้เรียกว่าแอปใช้ชีวิตวันต่อวันให้ดีที่สุด และกลายว่าและกลายเป็นว่าตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของแอปคนเดียวแล้ว เป็นเรื่องของครอบครัวที่จะช่วยกันเลี้ยงปีใหม่ให้ดีที่สุด อย่างที่บอกคือเราแยกกันอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ นะคะอืมอืม
มันไม่ได้จำกัดอยู่ที่ว่าใครคือตำแหน่งอะไร ยังไม่มีการง้อเกิดขึ้นเลยเหรอนักข่าวยังคงถามต่อ คือเรื่องมันผ่านมานานแล้วนะคะ เราแยกกันมาปีหนึ่งแล้ว แยกมาเป็นปี แล้ว แยกมา เป็นปีแล้ว แล้วสุดท้ายก็ถามว่าที่ยังไม่มีการเซ็นใบหย่าเพราะว่าทางคุณสงกรานต์ยังไม่อยากหย่า หรือเปล่าไม่ทราบค่ะแสดงว่าเขาแยกกันอยู่เป็นปีๆแล้วล่ะ เออ ปีหนึ่งยังไม่ยอมเซ็น
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้คุยกัน อืมคุณแอฟบอกแบบนี้นะ โอ้ ว่ากันไป ก็อย่าง ก็ พูดกันไปต่างๆ นานานะ
๙๑ขึ้นไงเธออุ๊ย๙๑เลข๙๑ขึ้นปรากฏถูกกันทั้งหมู่บ้าน
นายนุ่นโดนมาห้าหกครั้งแล้ว วรนุชนางบอกนางโดนมาห้าหกครั้งแล้วคือเขาบอกว่ามันเป็นอาจจะเป็นการสุ่มหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะตอนเข้าไปตรวจตรงตรงจุดเอออิม ทำไมอะเขา

เกาหลีที่คนไทยเดินทางมาตอนนี้โดนเยอะโดน เยอะ ครั้งหนึ่งที่นางโดนนางบอกนางโดนเป็นกรุ๊ปดาราก็โดนมาแล้ว ทั้งกรุ๊ปดาราเลยโดนมาหมดแล้ว เออ อืม อืมใช่ เขาก็ เขาก็ดูเยอะใช่ไหมบางทีอะเขาก็อาจจะสุ่มแหละเรา ว่า ดูแบบมาบ่อยจัง มีอะไรเปลี่ยน นิดนึง ถูก ต้อง เพราะเดี๋ยวนี้คนไป ถึงแล้วก็ชอบ เออก็โดดอยู่ที่ นู่นไงนะเอามาถึงเรื่องนี้นะฮะคุณเท่งเถิดเทิงนะครับ ไปเก็บสตรอเบอรี่ไงเธอ ใช่ อืม
บอกลดดื่มหนักเพราะว่ากลัวนะฮะหลังพบว่าคุณหม่ำเนี่ยป่วยหนักนะครับ นักข่าวไปถามนะฮะบอกว่าทำงานหนักมากกลัวไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยอืม
เพราะล่าสุดคุณหม่ำเองไม่สบายดูซุบผอมไปเลยนะนะคุณเท่งก็ตอบบอกกลัวมากเลยเพราะคนรอบข้างเนี่ยก็เริ่ม

พี่หม่ำพี่โหน่งนะครับเหมือนมาสะกิดเตือนเราเลยนะว่าจะต้องดูแลตัวเองด้วยนะ
เพราะว่าเราเป็นคนดื่มมากนอนน้อยก็เป็นอย่างนี้แหละ
เขาก็สะกิดเตือนเราให้ต้องระวังตัวหน่อยอย่างพี่หม่ำเองก็ป่วยนะฮะเป็นโรค
รอบนี้เนี่ยเขากลัวไปเลย ผอมมาก นักข่าวก็ถามว่า จะลดงานไหมนะฮะเพราะจะได้พักผ่อนให้เพียงพอเขาบอกพยายามลดอยู่นะฮะยังไงก็ต้องลดแหละเพราะว่าเขาก็ อืม แสดงว่าพี่พี่หม่ำพี่หม่ำเป็นหนักอยู่ ดีขึ้นแล้วนะ
กิจแล้ว เห็นโหน่งเห็นหม่ำป่วยคนต่อไปอาจเป็นเราก็ได้ เราก็ต้องรู้จักรักษาตัวเราเองด้วยนะ ประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ อืม เอาพอดีพอดี ก็ทั้งหมดทั้งมวลพรุ่งนี้กลับมาเจอ